กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปหานักร้องคนหนึ่งให้หายคิด ถึงกันหน่อยนะคะสำหรับเต้วิสรัตน์หล่อด้วย ค่ะ
เสียงนุ่มด้วยแต่ว่าหายไปหลายปีไปทำอะไรมานะคะ
แล้วก็กลับมาคราวนี้จะมีผลงานอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างนะคะไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะอยู่ในโครงการสวนเพลินแถวพระรามสี่ค่ะ วันนี้เรามีนัดกับหนุ่มหล่อคนนึงนะคะ
เป็นเจ้าของเพลงคิดมากมาย แล้วก็เมื่อก่อนมีข่าวเยอะด้วยอยู่ข้างในค่ะ

พี่อ้ำได้ไหมคะเรียกอย่างนี้ได้ไหม

ได้ไม่เจอตั้งนานเป็นไงบ้างอะ อ๋อ สบายดีครับเรื่อยๆหนีหายไป

เขาเนี่ยอาจจะแบบห่างหายไปพักหนึ่ง
แต่ว่าเพลงร้องที่ไหนคนก็ร้องตามได้ตลอด

ก็ถ้าเพลงที่ทำให้เรารู้จักกันเป็นเพลงแรกนะครับ
ก็จะเป็นเพลงความทรงจำ หากฉันใช้

ว่าตอนนี้ผมจะพาพี่แจ็คนั่งรถไปที่ห้องซ้อมดน

ลักพาตัวไปเลยอยากจะมีความรักเหมือนดังใครใคร อยากจะเป็นคนรักของใครสัก
มีแฟนกี่คนเปิดใจไปเลย
ก็ โหจะพูดยังไงดีพี่แจ๊คก็คบเรื่อยๆก็ไม

ไล่มาโบวี่เอมมี่มอร์

คุณ ใช่คุณเอมเอมี่มอร์ อย่างโบวี่ ใช่ไหม ใช่

ก็เลยกลายเป็นว่าโอเคเราอาจจะ คบ
คุณอาจจะมีประโยชน์

คุณเต้ วิศรัตน์เนี่ยค่ะ ครับ ครับ

ทำไมคนมีตังไฮโซถึงชอบจีบดารา มันมีแม่เหล็กอะไรมันดึงดูดกันอะ ผมว่า
อาจจะเป็นเรื่องของความโอกาสที่มันมีโอกาสได้เจอ
และตอนนี้ค่ะเราก็ใช้เวลาอยู่บนรถเป็นเวลา หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที
เอาเป็นว่าไม่เสียเวลาเรามาซ้อมเพลงดีกว่านี่ยืม ทำไมคะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผิดคิว เรายังไม่ได้คุยกันเรื่องกิจกรรม

ใช่นะคะก็คอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นก็คือวันที่

อีกหนึ่งคนก็คือน้องแนนวาทิยา สองร้อยห้าสิบ

จะรับเสื้อตัวนี้นี่นี่

แล้วก็เงินที่หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย
เราจะนำไปมอบให้กับมูลนิธิเทียนฟ้าโรงพยาบาลที่เยาวราช อะ

เราไปลาไปพร้อมกับบรรยากาศกันเลยนะคะ

ที่ดูจะสนุกกว่าศิลปินก็น่าจะพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยนะคะ

คุณผู้ชมนะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นได้เสื้อด้วย

แล้วก็ที่สำคัญคือได้เอาเงินไปทำบุญด้วย

หายกันไปนานแต่ว่ากลับมาครั้งนี้ก็ยังมาทำกิจกรรมเพื่อสังคมอีกนะคะ